ในแวดวงลูกทุ่งรับรองว่าถูกอกถูกใจแน่นอนค่ะ
แต่ว่าข่าวแรกคุณผู้ชมต้องบอกว่าปั๊วปังแล้วก็สด
ร้อนคือร้อนจริงคุณผู้ชมจากงานบวงสวงเมื่อเช้านี้ค่ะ
ถูกต้องนะคะร้อนอยู่แล้วแล้วก็นักแสดงเนี่ยคือครบคัน

หนึ่งในนั้นก็คือแม่ใบเตยอาสยาม

แล้วนางก็แบบใส่แบบสั้นมาเลย
โชว์เรียวขามาเนี่ยคุณผู้ชมนะคะ
มาบวงสวงก็คือกลับมารับละคร

ได้ประชันลูกทุ่งข้อนวงการ

คือต่างค่ายเพิ่งได้มาเจอกันครั้งแรกเนี่ยค่ะ

จัดเต็มให้สมกับแฟนรอคอยค่ะนี่นะคะ

ใบเตยนะคะก็เลยต้องถามถึงประสบการณ์ลูกสาวน้องเวทมนต์ติดโควิด
ก่อนที่ใบเตยพี่แมนแล้วก็คนในครอบครัวติดตามกันหมดเลย

ซึ่งใบเตยก็บอกว่าโหเป็นเหตุการณ์ที่บาดใจเหลือเกินนะคะ
ตอนที่ลูกสาวป่วยนะคะรู้เลยนะคะว่าความเป็นมนุษย์แม่เนี่ย
ความรักลูกจากก้นบึ้งหัวใจมันเป็นอย่างไรนะคะ

แต่ว่าใบเตยพี่แมนแล้วก็ครอบครัวเนี่ยก็ป้องกันสุดฤทธิ์เลยล่ะค่ะ

คือเราคิดว่าเราไปทำงานไปเจอคนมาตลอดเราต้องเริ่มเป็น
ถูกไหมพี่แจ๊กกะลินแต่ว่ากลายเป็นแบบช็อกมากที่ ลูกเป็นก่อน
ใบเตยต้องดูแลตัวเองแล้ว
ตัวเองก็คือพังมากพอดูแลลูกมันไม่ได้นอนอยู่แล้ว
แล้วพยาบาลอะไรไม่มีใครมาช่วยอะไรเราได้
มันโคตรเหนื่อยอะโคตรเหนื่อย
แล้วดันเป็นทั้งครอบครัวไง
เรื่องหาโรงพยาบาลเรื่องจะแบบจะกลับไปเอาของยังไง

ต้องไม่มีใครอยู่ที่บ้านต้องคลีนบ้านทั้งหมด

ใช่ค่ะแต่ก็ต้องผ่านมาได้

หน่อยสุดผ่านไม่ได้จริงค่ะ
กระเป๋าใบรักหายไง หลายหมื่นนะ
เป๋าใบนั้นนะคะที่ใส่ไปในงานไว้อะไรคุณแตงโม

ตามตำรวจแล้วก็คือท้ายที่สุดก็คือทำใจแล้วล่ะจ้ะ
ใบนี้เป็นแสน โอ้โห เป็นเราก็ทำใจไม่ได้นะ

กระเป๋าก็หายวับไปกับตาหายไปเลยหายอยู่แล้ว

ทำใจว่าจะเจอไหมคะคิดว่า
ไม่เลยไม่คิดว่าจะเจอตั้งแต่วันนั้นอยู่แล้ว
เพราะว่ารู้เลยว่าเขาก็เอาไปแล้วมันก็ไม่มีทางเจอเลยอะ
นะคะคือวันนั้นคือสัมภาษณ์นะคะ
เสร็จก็เข้าห้องน้ำแล้วก็ลืมวางไว้

คุณผู้ชมขาจากสาวใบเตยมาต่อกันที่ข่าวดี